มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพ
ลี่ขจายวันนี้มาวิเคราะห์กันสองประเด็นนะครับ

กับเรื่องของคำถามพ่วงประชามติที่สนชได้ข้อสรุปแล้ว
ว่าควรให้รัฐสภานั้นมีอำนาจในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของมาตรการเมาแล้วขับ
ส่งเข้าห้องดับจิตมาดูว่าแนวทางนี้จะเป็นอย่างไรกับคุณสุภาพ

ในที่สุดสนชสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็รับไม้จากสปท สภาปฏิรูปประเทศ
เอาคำถาม หนึ่งคำถาม เพื่อจะไปใส่ไว้ในคำถามพ่วงกับการทำประชามติ
คำถามที่ว่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
เป็นไปตามที่เป็นข่าวมาก่อน
ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้สิครับ
สนชลงมติท่วมถามพ่วง
สวโหวตนายกนี่ของไทยรัฐ
ฉบับอื่นก็มาลักษณะเดียวกันนะครับ

สวเลือกนายก สนชพรึบ หนึ่งร้อยห้าสิบสองต่อศูนย์ครับ

ไปดูเนื้อหาสิครับนี่ของ ไทยโพสต์เมื่อเช้า
ฉลุย ให้สวโหวตนายก นี่หัวข่าว
ดูสิครับว่า ตัวคำถามเนี่ย
เมื่อวานนี้ ที่เขาตั้งกันมาเนี่ยเขาตั้งยังไง
คำถามเขาถามอย่างนี้ครับ
นี่หมายถึงว่าถามประชามติประชาชนนะ

เห็นชอบหรือไม่ว่าเพื่อให้การปฏิรูปประเทศ
เป็นไปอย่างต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
สมควรกำหนดในบทเฉพาะการว่า
ระหว่างห้าปีแรกนับตั้งแต่มีรัฐบาลรัฐสภาชุดแรก
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
เป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี
เออ คุณกล้านรงค์จันทิกเป็นคนเสนอ

ตั้งข้อสังเกตไหมครับว่า
ในคำถามนี้ เป็นการอธิบายไปในตัวเลย
ว่าที่ต้องการให้สว
มาร่วม โหวตนายกรัฐมนตรีด้วยนะ
เพราะว่าเพื่อให้การปฏิรูปเป็นไปอย่างต่อเนื่อง

นี่มีคำอธิบายเสร็จ ก็ดีหรอกครับ
แต่ว่าฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย
ก็บอกตั้งคำถามอย่างนี้ ชี้นำอย่างนี้
เพื่อที่จะไปถวงดุลกันเนี่ย

เพื่อให้การได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรี
เป็นไปตามคันลองของระบอบประชาธิปไตย

จึงควรให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้น
ที่เห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
เออ คนจะได้ชั่งน้ำหนักไง
ว่า เพื่อเป็นไปตามยุทธศาสตร์
ก็ให้สวมาโหวตนายกได้
แต่ถ้าเพื่อให้เป็นไปตามหลักสากล

ที่อำนาจมาจากปวงชนชาวไทยเป็นอำนาจสูงสุดเนี่ย

ตั้งคำถามอย่างนี้ก็อธิบายง่ายดี
ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากัน

มาจนถึงวันนี้ ก่อนที่จะพักสงกรานต์เนี่ย ขอสรุปอีกทีนะฮะ
ว่าท่าทีของใครบ้างที่เขารับหรือไม่รับ พรรคเพื่อไทย เปรี้ยงมาก่อนเพื่อนเลยไม่รับ
อันนี้เขาชัดเจนอยู่แล้ว เมื่อวานนี้คณะนิติราษฎร์ออกมาอีกคณะหนึ่งไม่รับ
และเชื่อแน่ว่า คนที่เป็นนักศึกษาก็น่าจะมาทิศทางเดียวกันละดูบรรยากาศ ก็น่าจะมาทิศทางเดียวกัน
ประชาธิปัตย์พรรคใหญ่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พูดเมื่อวันที่หกเมษาที่ผ่านมาว่า
รัฐมนูลฉบับนี้ มีหลายบทบัญญัติที่ ถอยหลัง ไม่ก้าวหน้า
ดูเหมือนว่าไม่เห็นด้วยแต่พอถามว่า ตกลงพรรคประชาธิปัตย์ จะว่ายังไง
ก็ฟอร์มของประชาธิปัตย์นั่นแหละครับคือยังไม่ตอบ กักเอาไว้ก่อน
รอที่ประชุมตัดสินกันว่ายังไง พรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยไม่มีปัญหาหรอกครับ
ยังไงก็ได้ แล้วก็บอกด้วยว่ารายชื่อสามรายชื่อ ที่จะเสนอเป็นนายกเนี่ยไม่มีทางเสนอคนนอก
รีบบอกเลยเพราะว่า นักข่าวเขาก็ตั้งข้อสงสัยอยู่ว่า
อาจจะเป็นพรรคขนาดกลางๆที่ฉวยจังหวะ
เสนอชื่อคนนอกก็ได้
แต่ว่า คุณอนุทิน วีรกุลชาญวีรกุล ปฏิเสธแล้วครับ
ก็ทีนี้ก็เหลือพรรคอื่นๆจะเอายังไง
ที่เอาพักการเมืองมาบอกว่าแต่ละพักเขาตัดสินยังไง
แล้วท่านผู้ชมก็รู้นี่ครับว่าการลงคะแนนประชามติในบ้านเราเนี่ย

จะไปลงด้วยความรู้สึกนึกคิดของตัวเองนั้นเนี่ย ไม่ใช่ครับ พูดกันตรงๆเถอะเขาต้องลง
ตามคำเชิญชวนการชี้นำการบอกกล่าว ว่าให้พวกเราช่วยกันไปรับรัฐธรรมนูญ
หรือให้พวกเราช่วยกันออกไปไม่รับรัฐธรรมนูล คนที่จะไปชี้นำใครล่ะครับ
หนีไม่พ้นนักการเมืองหรอกครับ ฉะนั้นพอท่าทีของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างนี้
ก็แปลว่าสมาชิกพรรคเพื่อไทยคนที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทยเขาไม่เอา
ถ้าประชาธิปัตย์บอกไม่เอาด้วยอีกพรรคหนึ่ง อ้าว แล้วจะรอดเหรอครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังคาดหวังว่าประชาธิปัตย์ จะออกมายังไงยังไม่รู้
คำถามต่อมาก็คือว่า ถ้ารัฐธรรมนูลไม่ผ่าน
ควรจะบอกไปในประชามติด้วยด้วยไหมให้มันชัดเลย
หรือไม่รัฐบาลก็ประกาศให้ชัดว่าถ้าไม่ผ่าน จะทำยังไงต่อ
จะให้เอาฉบับไหนมาปัดฝุ่น แล้วประกาศเลือกตั้ง
หรือจะร่างใหม่ อาจารย์วิศนุบอกว่าไปบอกไว้อย่างนั้น
ประชาชนเขาก็เดี๋ยวเขาก็มีทางเผื่อเลือก ฉะนั้นยังไม่บอก
แต่ว่าที่แพร่มออกมานั่นชัดแล้วล่ะครับ
จะไม่เขียนใหม่ทั้งหมดแต่จะเอารัฐมนูลปีสี่
หรือห้าสิบหรือห้าสิบแปดอะไรต่างเนี่ยเอามาเป็นฐาน
แล้วก็ปรับปรุง ให้มันสอดคล้อง แล้วก็ประกาศเดินหน้า

เพราะยืนยันว่าโรดแมพการเลือกตั้ง

ถัดมาวันนี้อีกเรื่องหนึ่งสั้นก่อนจบ
ไอ้เมาแล้วขับเนี่ยทำยังไงก็ไม่เข็ดนะครับ
ยึดรถก็แล้ว เอาตัวไปขังไว้ก็แล้ว
ไม่เข็ดโดยเฉพาะวัยรุ่น
เมื่อวานนี้มีข้อเสนอจากคนคนนี้นะฮะขออ่านให้ฟังหน่อย
คุณนนทจิต เนธ
พุกณะผู้อำนวยการกองกิจการบริการสังคม

บอกว่าเพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายเข้มข้นมากขึ้น

กรมคุมประพฤติได้เสนอที่ประชุมคอรมอ
เพื่อปรับเงื่อนไขการบำเพ็ญประโยชน์
ในผู้กระทำความผิดตามพรบจราจรเนี่ย

ที่มีการช่วยเหลือสังคมทำโน่นทำนี่
ตัดกิ่งไม้กวาดถนนบำเพ็ญประโยชน์ในสถานพยาบาล

ให้ไปบำเพ็ญประโยชน์ในสถานปฏิบัติในกลุ่มผู้ป่วยอุบัติเหตุหรือการ
หรือเจ้าหน้าที่ในห้องดับจิตครับ
เพื่อให้เกิดความหลาบจำเข็ดหลาบ
และเห็นตระหนักถึงผลของ
ของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่ทำให้บาดเจ็บพิการเสียชีวิต

ได้ยินมาตรการนี้แล้วชะงักนะครับ
เพราะว่าต้องไปอยู่ในห้องดับจิต
เออ

แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของกรมคุณประพฤกษ์ครับ

ฉะนั้นลองดูว่ามาตรการนี้จะเป็นยังไง

พรุ่งนี้เริ่มเข้าสู่เจ็ดวันอันตราย

คนตายคนเจ็บจะน้อยกว่าปีที่แล้ว
เพราะว่าปีนี้มีมาตรการเข้มข้นมากกว่าปีที่แล้ว

แล้วก็มาตรการคุมเข้ม

หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งด่านตรวจ

คาดหวังว่าน่าจะดีกว่า

ปีนี้สงกรานเราจะลดอุบัติเหตุได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญของทุกคนก็คือความไม่ประมาท

เพราะว่าบางคนต้องขับรถทาง ไกลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ใช่ครับ